ติดตามประเด็นการเมืองในไทยกันหน่อยนะคะศาลก็ไม่ให้ประกันตัวแกนนำกลุ่มราษฎรที่ถูกดำเนินคดี
ฐานความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ ยกเว้นหมอลำแบงค์เพียงแค่คนเดียวค่ะ
ศาลให้ประกันตัวหมอลำแบงค์นายปฏิวัติสาหร่ายแย้มนะคะเป็นหนึ่งในแกนนำกลุ่มราษฎรเพียงคนเดียวค่ะ
หลังจากพิเคราะห์จากคำแถลงและการไต่สวนตามคำร้องของนายปฏิวัติแล้ว น่าเชื่อได้ว่าจะไม่ไปก่อเหตุในลักษณะเดิมอีก
ตีราคาประกันไว้สองแสนบาทมีเงื่อนไขห้ามจำเลยไปกระทำการ
เช่นเดียวกับที่ถูกกล่าวหาตามฟ้องเกี่ยวกับสถาบันซ้ำส่วนแกนนำคนอื่นไม่ว่าจะเป็นเพนกวินนะคะ
นายสมยศพฤกษาเกษมศุกร์นายจตุพัฒน์บุญพระรักษาหรือไผ่ดาวดิน
รวมไปถึงรุ้งปนัสยาและพวกที่ถูกตั้งข้อหาความผิดมาตราร้อยสิบสอง
พิเคราะห์ว่าไม่ยอมลงลายมือชื่อในกระบวนการพิจารณา
ขณะเดียวกันทนายความทั้งหมดไม่ยอมรับกระบวนการพิจารณานะคะ
ไม่น่าเชื่อว่าจะสามารถปฏิบัติตามที่แถลงต่อสารได้หรือไม่
จึงไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวค่ะ นางสุริยรัตน์ชีวรักษ์แม่ของเพนกวินบอกว่า
ช่วงเวลาอีกหนึ่งอาทิตย์กว่าที่ติดเทศกาลวันหยุดสงกราน
กวินไม่รู้จะอยู่ในสภาพไหนขณะที่คนอื่นกำลังจะได้หยุดอยู่กับครอบครัว
พร้อมขอความเป็นธรรมให้กับลูกอยากให้ออกมาสู้คดีได้ตามหลักสิทธิมนุษยชนเท่านั้นค่ะ
กะว่าพอมันนึกมันจะจะหยุดยาวอะ
หยุดยาวสงการที่แบบไปถามเรือนจำเหมือนกันว่าวันที่สิบสองเขาเปิดไหมอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็ปิดคือเขาปิดยาวเลยเพราะฉะนั้นเท่ากับอีกอาทิตย์หนึ่ง
อย่างเก่งสุดอีกอาทิตย์หนึ่งถึงจะเจอถึงแบบทนายจะมีสิทธิ์เจอ
เราก็เลยคิดว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายก่อนปิดอะไรอย่างนี้
ก็แบบสาวเผื่อจะได้ไปส่องดูลูกเหมือนเดิม
เขาก็ไม่ได้ให้เขาเยี่ยมเหมือนเดิมแต่นึกว่าจะได้ส่องดูลูก
ดูอาการลูกหรือว่าดูให้ลูกเห็นเพราะเราจะไม่เจออีกอาทิตย์หนึ่ง
เนอะแล้วก็ไม่รู้ว่า อีกอาทิตย์หนึ่ง ที่เราจะ ที่ทนายจะเจอ
จะเจอเขาแบบไหน
ทางด้านนายประจักษ์ก้องเกียรติอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ยอมรับนะคะว่าตอนนี้ที่น่าเป็นห่วงที่สุด
จากคำบอกเล่าของแม่ที่พบเมื่อวานนี้เพนกวินไม่สามารถเดินได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะ
ส่วนกรณีที่จำเลยในคดีชุมนุมวันที่ สิบเก้า กันยายนปักหมุดคณะราษฎรถอนทนายในการทำคดีออกทั้งหมด
ยกเว้นนายปฏิวัติเพื่อเป็นการสื่อสารไปให้สังคมรู้ว่าคดีดังกล่าวขาดความยุติธรรม
ล่าสุดเพจธรรมศาสตร์และการชุมนุมยังคงโพสต์นัดหมายให้ชุมนุมกันวันพรุ่งนี้
หลังทราบว่าแกนนำไม่ได้รับการประกันตัวค่ะ